ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ตอนนี้นะครับ
แบงค์พันธุ์ปลอมกำลังระบาดเลยนะคะ
ใครที่ได้รับมาแล้วก็ต้องเอาเงินทอนคืนไปเนี่ย

มีวัยรุ่นอายุ สิบหก ปีเขาตระเวนเอาแบงค์พันธุ์ไปแลกเงิน
ตามร้านขายของชำต่างเจ้าของร้านเขารู้ตัว
เขาก็เลยแจ้งตำรวจแล้วก็จับกลุ่มตัวไว้ได้แล้วนะคะ
ตำรวจสพเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำนำตัวในตั้ม
เป็นนามสมมุติอายุสิบหกปีนะคะไปทำแผน
หลังจากที่เอาแบงค์พันธุ์ปลอมไปขอแลกแบงค์ห้าร้อยบ้างแบงค์ร้อยบ้าง
ไปขอรายล่าสุดคือนายจักริจจุลามณีเป็นพ่อค้าร้านขายของชำ
ก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปแบบรวดเร็วเลยนะคะ
เมื่อนายจักริตเห็นว่าเป็นแบงค์ปลอมเจ้าของร้านเห็นว่าเป็นแบงค์ปลอม
ก็เลยรีบเข้าแจ้งความตำรวจก็จับกลุ่มตัวได้ทันทีค่ะ
ตั้มผู้ก่อเหตุรับสารภาพบอกว่าเอาแบงค์ปลอมแบงค์พันธุ์ไปแลกเงินจริง
เพราะจะเอาเงินไปเที่ยวโดยอ้างว่าเก็บธนบัตรฉบับดังกล่าวได้
โดยไม่รู้ว่าเป็นแบงค์ปลอมแต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อ
บอกว่าจะขยายผลต่อถึงแหล่งที่มาของแบงค์ปลอม
ว่ามีการทำเป็นขบวนการหรือเปล่า
ตำรวจนอกจากตรวจสอบเรื่องแบงค์ปลอมแล้ว

ก็เลยแจ้งสองข้อหามีหรือใช้ธนบัตรปลอมโดยผิดกฎหมาย